ที่นั่นเขาจัดพิธีโบราณที่หาดูได้ยาก
ปัจจุบันแทบไม่เคยเห็นแบบนี้แล้วนะ

จัดขึ้นที่ตลาดย้อนยุคบ้านบางรจันทร์

อำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี

พิธีดังกล่าวเนี่ยเป็นงานมงคลพิธีนะจัดขึ้นกับเด็กชาย
โดยน้องเป็นหนึ่งในสมาชิกชุดนักแสดงบ้านบางรจันทร์นั่นเองฮะ
มงคลโกนจุกนะถือว่าเป็นพิธีสำคัญของเด็กในช่วงหนึ่งของอายุ

หาเรื่องงามยามดีไม่ใช่อยู่วันไหนสะดวกดีจะตัดเลย
ไม่ใช่แบบนั้นและอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างต้องหามาให้ครบ
เริ่มจากอันเชิญเทวดาเชิญพระมาฉันเพล
เสร็จแล้วทำการปล่อยผมเป็นสามกลุ่มเพื่อให้พระท่านทำพิธีตัดผมฮะ
จากนั้นให้คุณยายแล้วก็แม่ตัดผมต่อตามลำดับ
แล้วปิดท้ายด้วยครูทำพิธีตัดผมและโกนผมให้นั่นเอง ตัดจุก
จะตัดเองไม่ได้เขาเชื่อว่าถ้าไปตัดองค์ตัดเองโดยภารการ
เดี๋ยวเด็กจะสุขภาพไม่ดีจะป่วยฮะ
ต่างให้ความสนใจนะเขาก็พาบุตรหลานมาที่นี่นะ

ทำการคลิปผลเพื่อความเป็นสิริมงคลก็
ไม่ได้ไว้จุกนะแต่มาตัดผมคลิปผมเพื่อความเป็น
สิริมงคลเท่านั้นเอง อารมณ์คล้ายๆเหมือนโกนโกนผมไฟนะ ตัวเล็กนี่ตัวเล็กเห็นไหม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เด็กเลยใช่ไหมแต่อารมณ์คล้ายๆกันประมาณอย่างนั้นแหละ โกนผมไฟจะโกนเด็กเลย
แต่สำหรับใครที่ไว้จุกเนี่ยก็ต้องรอเวลาต้องมีพิธีกรรมนะครับ

ใช่ค่ะยังคงมีความเชื่อในหลายพื้นที่นะ